ท่านผู้ชมครับมีเจ้าของร้านรัดหน้าที่อุดรธานีเนี่ย

ค่ะ คือปกติมีชายเร่ร่อนคนหนึ่งเดินไปเดินมาคอยขอข้าวขอน้ำ
เขาก็เอาอาหารเอาข้าวอะไรให้กินเป็นประจำ
อยู่ดีมาขโมยจักรยานยนต์พ่วงข้างของเขาไปนะฮะ
แจ้งตำรวจไปนะครับตำรวจก็ไปตามจับจนได้นะครับ
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นไปดูนะฮะ พอมันขอเข้าเรากินอยู่
นี่ฮะเธอบอกเธอสุดทนจริง

ชายเล่ร่อนนี้ยังยิ้มรับอยู่เลยหรือเปล่า

ขโมยจักรยานยนต์พ่วงข้างนะฮะ

หลังจากตำรวจเนี่ยตามจับจนได้นะฮะ
คนร้ายที่ไปขโมยจักรยานยนต์พ่วงข้างจากร้านรัดหน้า
เจ้าของร้านไปแจ้งความเอาไว้

จะเป็นหลักฐาน ว่าคนก่อเหตุคือในออส

เป็นชายเร่ร่อนอยู่แถวพื้นที่
เทศบาลเมืองอุดรธานีนะฮะ
ไปตามร้านต่างในพื้นที่
ขอข้าวขอน้ำตามร้านต่างกินร้านรัดหน้า
ที่ไปขโมยจักรยานยนต์พ่วงข้างเขาเนี่ย
เขาก็เคยให้ข้าวให้น้ำกิน

จักรยานยนต์ของเขาออกมาเลย
มีกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานชัดเจนนี่นะฮะ
หลังจากนั้นเจ้าของร้านก็ไปแจ้งความ

ลักรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของร้านรัดหน้าจริง
เอาไปขายได้เงินมาหนึ่งหมื่นบาท
ส่วนเงินเนี่ยเอาไปซื้อยาบ้ามาเสพหมดแล้ว
พอเงินหมดก็กลับมาเดินเร่ร่อน
อยู่ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีเหมือนเดิม
ขอข้าวตามร้านอาหารกินเหมือนเดิม
แล้วตำรวจก็ไปตามจับกลุ่มตัวจนได้

ก็ไม่มีที่ไปก็มาหากินแบบงานนะครับ

ครับผมไม่ไม่มีเอาไว้กินครับเอาไว้กินส่วนมาก
ก็ ตำรวจก็คุมตัวในออสไปนะฮะ
ไปตรวจยึดรถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่เขาบอกเขาเอาไปขายฮะ
เอาไปขายอยู่ที่นู่นอำเภอหนองวัวซอนะครับ
ก็ได้รถคืนมาแล้วให้กับทางเจ้าของร้านรัดหน้าเขา
แต่ทีนี้เราจะทำยังไงกับออสใช่ไหม
คือลักษณะแบบนี้ คือออสไปขโมยของเขา
แล้วก็ไปซื้อยาบ้ามาเสพเงินที่ขายได้
พอเงินหมดก็กลับมาอยู่ที่เดิม

แล้วเนี่ยถูกจับไปแล้วถ้าออกมาเนี่ย

นั่นน่ะสิ อันนี้ต้องมีการแก้ไขแบบในระยะยาวเป็นกระบวนการอะนะคะ